ที่เกิดเหตุเป็นหน้าร้านน้ำชาคุณผู้ชมบ้านคลองขา
ตะบลนาทัพอำเภอจนะจังหวัดสงขลาตำรวจสภ.ควรมีดนะ
ไปกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพนายชูสิทธิ์ขาวมณีหรือบังยากบอายุสี่สิบสองปีฮะ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์เข้าที่ไหนเข้าที่หน้าและศีรษะ
แปดนัดคุณผู้ชม นอนจมกองเลือดอยู่หน้าร้าน
หน้าร้านก็ยังพบรถอีซูซูสี่ประตูสีเงินนะ
ทะเบียนจังหวัดสงขลาของผู้ตายจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม
โดยรอบครับพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์แปดปลอก
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุครับ หลังก่อเหตุคนร้ายหนีไปทางหน้าร้าน
เรื่องต้นไม่ทราบว่ามากันกี่คนไม่รู้ว่าใช้รถอะไรด้วย
ที่ในการหลบหนี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มของเมื่อวานนี้ครับ
ญาติผู้ตายให้ข้อมูลบอกว่าก่อนที่นายชูสิทธิ์หรือว่าผู้ตายเนี่ยนะ
จะออกจากบ้านพักมีโทรศัพท์มาหาบอกว่า มาเก็บเงินนะ
ที่ติดหนี้อยู่น่ะเดี๋ยวจะคืนให้แล้ว โดยนัดเจอกันที่ร้านน้ำชาที่เกิดเหตุ
ประมาณสองทุ่ม ถึงเวลานัดผู้ตายก็มาที่ร้านน้ำชา
แล้วถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายรอหมาดสันหมาน
นะครับแล้วก็นางสาวศรีสุดาบุญมากสามีภรรยาเจ้าของร้านน้ำชา นะครับ
ตกใจครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เล่าบอกผู้ตายเนี่ย
เดินข้ามถนนมาฝั่งร้านน้ำชานะแล้วมาสั่งเครื่องดื่มในร้าน
คนร้ายเนี่ยเดินตามหลังผู้ตายมาแล้วตะโกนบังบัง

คนร้ายชักปืนออกมายิงเข้าหน้ายิงเข้าหัวของผู้ตายหลายนัดครับ
ทำให้ผู้ตายล้มลงฮะเสียชีวิตทันที
คนตายเขาก็เดินมาตรงนี้ใช่ไหมพี่ ทีนี้เขาตอนนั้นเขาสั่งยัง
นี่แหละครับล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
หาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็สอบสวนพยานเพิ่มเติมเพื่อสืบไปให้ถึงตัวผู้ก่อเหตุให้ได้
ค่ะ เบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตประกอบธุรกิจหลายอย่างครับ
คุณผู้ชมครับแนวทางการสืบสวนก็พุ่งเป้าไปที่ปัญหาส่วนตัวเรื่องธุรกิจ
ส่วนจะเป็นประเด็นอะไรนั้นรอความชัดเจนครับ